รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง
ฉันนั้นถือพรหมจารย์ถือพรหมจารย์เอ้ยถือพรหมจารย์
ถือคนละจานนะถือคนละจาน เขียนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุบ

ปุ่มเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้ม

นี่จะพูดอะไรอะ ดูแม่แววเขาด้วย
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะ

สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

ซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน

มาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่สี่น้องโจเซ่ทำให้ทีมสามหนุ่มสามซ่า
ตีเสมอได้อีกครั้งด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อ สิบ
วันนี้เป็นศึกระหว่างน้องฟาริสกับน้องแวว
ระหว่างหนุ่มเทลนด์กับสาวเรียบร้อย
ใครจะมัดใจกรรมการได้ต้องมาเชียร์กันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน

ก่อนจะเปิด

รอบที่ผ่าน

สู่เวทีครับ รอบ

พร้อมค่ะ เย้ ถ้าพร้อมแล้วลุย รอบที่สามยกที่

ศึกลูกทุ่ง

ลักษณะคุณเหมือนตำรวจล้อมสตูนี้อยู่

ถ้าไม่เอามามีผลต่อคะแนนแม่รู้ใช่ไหมคะ ยังจะ

คือช่วงน้ำท่วม
ก็ไปอยู่จังหวัดหนองคายกัน

มันเหมือนปอเปี๊ยะที่เราเคยเห็นไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าเครื่องมันไม่เหมือนกัน
ที่เรากินของกรุงเทพเนี่ย จ้ะ
ส่วนใหญ่เขาจะอ่าผัดก่อน
แต่ของที่แฟนทำใช้สด
เครื่องไม่เหมือนกันนี่คือเบนซินหรือดีเซลครับพ่อ

ไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว มีต้องเคลียร์
ฝากด้วยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะช่วยกันเนาะ

ส่วนน้องแววล่ะลูกช่วยพ่อแม่ทำอะไรคะ
ก็ส่วนใหญ่หนูก็ช่วยแบบงานบ้านนะคะ
ก็เป็นล้างจานพับผ้าค่ะกวาดบ้านอะไรอย่างงี้

เพราะว่าออกจากบ้านไม่ได้ด้วย นะโควิด สิบเก้า ทำพิษเด็ก ๆ มาก ๆ เลย

คลิปครับ สองคลิป สองคลิป
เล่นค่ะ เล่นเหรอลูกเหรอทำไปได้กี่คลิปแล้วครับ

มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน กว่านิดนึง
เฮ้ย ของผมอะ
สามสี่ปีแล้วนะ TikTok ในโทรศัพท์ผมอะ

สลับกันลงไปมาลงมาลงไปลงมาลบออกลบเข้าลบเข้าลบออกอย่างนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงดาว ติ๊กต็อก นะฮะวันนี้เรามีมา
ดาว TikTok ในตอนนี้เลยขึ้นชื่อลือชา เป็นดาว TikTok แห่งทุ่งเขาเขียวนะครับ ไม่ต้องหลบ นี่วันๆนะ มันเล่น TikTok มากกว่าสนใจ TikTok มากกว่าสนใจงานอีก อะไร ทำไมอะ คุณพ่อ ไม่เล่นได้ยังไงอะ ไม่มีงานทำเลยอะ มันก็ต้องหาอะไรทำแล้วอะ

เพราะวันนี้พี่แต่งเป็นแม่สีตางอยู่

มาพี่นุ้ยมาขอดูแม่สีตางหน่อยดิ

พอฉันรู้ว่าฉันมารายการนี้

ขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นสู่เวทีสักหน่อยสิครับ

อย่างแม่เป็นสายร้องเพลงก็ต้องร้องเพลง
ได้ใครจะเลือกใครเอาเลย อ่า

ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กดูก่อน หนึ่งสองสาม ได้โปรครับ ด

ก่อนที่จะไปฉันได้ฉันได้ทราบอีกครั้ง
ตอบมาฉันจะไปดูพรถ้าใครไปขึ้น

ถ้ามี

ไอ้พวกนี้บอกข่าว

ผมว่า พ่อผมว่า

ทำไมกูร้องเพลงหมดห่วงกูเหนื่อยขนาดนี้
ถ้าร้องเพลงนี้อย่าเพิ่งหมดห่วงเลย

พรหมจรรย์ไม่มีวันตาย
จะหายจะหายโยนมาให้อีกแล้ว
หมื่นค่ะแม่ ปาลิ

ผมอาจารย์ไปข้างหน้าหน่อยลูก อ่า มุสลิมด้วยนะ ต้องได้

ท่อนฮุกครับท่อนฮุก ได้ครับ ได้ ขอดนตรีฮะ เฮ้เฮ้ ฉันนั้นถือพรหมจารย์ถือพรหมจารย์ถือพรหมจารย์ โอเคครับผมได้แล้ว
นี่เขาดูนิดเดียวเขา ได้ เลย เก่ง มากเลยเด็ก
Music มา ยังไง ในฉัน
ฉันก็ถือคนละจานอะถือคน

ไม่ใช่พรมกับจานน้อง แต่ว่าฟลิปกับกับแม่เข้าใจว่าเป็นพรม

แม่ ไม่ใช่ฟาริสทำอย่างนี้ไม่เอาพรหมจรรย์เหรอ

อ้าว ต่อยเด็กได้ไหมอะ อันนี้พ่อมัน เอาอีกแล้ว แล้วอยู่ใกล้พ่อเขาด้วย โอ้พรหมจรรย์
แวว แววโชว์เพลงพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ แววมา ถือพรหมจรรย์นะให้ให้ให้
หนู lip sync ได้ไหม ได้ ได้
ได้ได้ อ่าอ่าหน้าแววหันหน้าไปงุ้นลูกอ่าเดี๋ยว lip sync นะลูกมั่นใจนะ
จะให้พี่ร้อง เต้นค่ะเต้น เออ เออแววเต้น สวย อะ โอ้ เต้นดี เต้นดีมากเกิด
ฉันนั้นถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์เอ้ยถือพรหมจรรย์ และฉัน
พรหมจารย์พรหมจารย์อยู่เนี่ย
พูดตรงๆสี่เดือนเปิดมาไม่มี

เอาแค่ฮุกพอ พบกันใหม่ยกหน้าในร้องได้ยกกำลังซ่าครับวันนี้สวัสดีครับ ออกมากี่เดือนแล้ว สี่เดือน สี่เดือนแล้ว ออกมาสี่เดือนแล้ว

รายการนี้ อ๋อ นี่เป็นรายการแรก
การสุดท้ายครับผม
ปิดตัว โอ้ยอดวิวยอดวิวไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ประมาณสองล้านหกฮะ
โอ้โห โอ้ย ไม่น้อยนะ เยอะนะ พี่แซคเท่าไหร่นะ ห้าร้อยกว่าล้านครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับ

เขาชอบคบผู้หญิงชื่อจิ๋มด้วย อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นที่มาไงฮะพอเขา

เขาก็เลยต้องเขียนจดหมายลาจิ๋ม

บทเพลงเพราะนะครับจากน้องฟาริสนะครับ
จดหมายลาจิ๋ม

ถ้าจิ้มไม่เคยรักพี่

จิ้มเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว

อยู่รอบเดิมๆไม่เคยจะเฟิร์มรักให้
ต้องควักต้องจ่ายหน้าดู ยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอาย
ตัดตอนตัดใจเพียวจนมาอย่าส่องส่งจริง

เหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้ม
ไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆ
เจ๊กเจ็บใจจากจิมจิมจ้าเจ๊กจึงอยากจะจบ
ชิงฉับพาทัวร์ให้มัวหลงทาง
อุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบ
ให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบ
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบให้จิ้ม

พี่นุ้ยครับ มาตรงนี้หน่อยครับ มา battle กันหน่อย
พี่ตั๊กว่าไงครับพี่ตั๊กว่าไง
เหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆ
แจ๊กเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ๊กจึงอยากจะจบ
พี่ไอ้ ชิงฉับพาทัวร์ให้มัวหลงทาง

หลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบ
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบให้จิ้ม แหกตา
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบจิ้มแล้ว
แม่แก้วตา

เหมือนผมเนี่ยมาร้องให้ไมตี้ครับ

ว่าไมตี้เนี่ยเขาแอบชอบแววอยู่

นี่จะพูดอะไรอะดูแม่แววเขาด้วย
แววเป็นไงบ้างลูกจดหมายลาจิ๋ม

นะคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับความน่ารักของเขา

พ่อ บ่มพ่อดีๆนะเด็กคนนี้ เน อะ พ่ออย่าให้เขาอ้วนนะป้าตั๊กมีความรู้สึกว่าเหมือนสวรรค์เขาให้ลูกมาครบทุกอย่างเลยนะแล้วครับ ขอบคุณครับ
แต่ลูกห้ามเหลิงนะเพลงนี้ตีโจทย์แตก

เดี๋ยวพี่แจ๊คเขาดูต้องก๊อปลูกไปแน่ๆเลยอะ

เด็กคนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นซุปเปอร์สตาร์พูดได้เลย
จังหวะเจิกจังหวะจุ๊บ
จังหวะจ๊ะจังหวะจิ๋มได้หมดเลยอะ
คือจังหวะในการแบบขยับแบบมันลงดนตรีทุกท่อนเลยอะ
แต่แค่เงา ให้เขาทั้งกอดทั้งซบน้องจิมที่เคารพ พี่คงไม่คบให้จิม แหกตา พี่ไอซ์แบบอยากให้มันไม่มีข้อติเลยแม้แต่นิดเดียวเลยขอเติมนิดนึงนะ คือตอนนี้เวลาฟาริสร้องเนี่ยเสียงกลางฟาริสเนี่ยมันดีมากเลย จังหวะการเอื้อนจังหวะการเก็บหายใจอะไรดีมากเลย แต่พอลงโน้ตตัวต่ำกับขึ้นโน้ตตัวสูงเป็นปัญหาของนักร้องทุกคนเลยครับ ทีนี้จะทำยังไงเวลาที่มันต่ำไม่ถึงต่ำสูงไม่ถึงสูง มันก็ต้องฝึกครับ

เดี๋ยวฟลิจะจัดให้เลยครับพี่ไอขอบคุณพี่ไอ ครับผม

ที่ทุกคนบอกฮะ เด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอน

ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป

เป็นแบบนี้เลยธรรมชาติ

เพราะเขาก็ไปค่อยๆ พอดีพอดี

ไอตอนที่จังหวะจังหวะจึ๊ดอย่างเงี้ย

นี่แค่ลูก เดี๋ยวดูพ่อเขาสิ เออเหรอ

มาก ครับ สำหรับตอนนี้นะฮะ ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ น้องฟาริสใช้ความเป็น

หนูต้องอยากจะเคลียร์อะไรไหมกับเรื่องไมตี้ ก็ไม่มี
อะไรคะก็ตัวหลักๆเลยที่จับหนูจิ้นนะคะ โจเซ่ค่ะ หลักๆเลยค่ะ อ้าวพาด
ไปถึงโจเซ่อีกหนึ่งคนนะฮะถูกกล่าวหานะครับเพื่อนกันเนาะรักกันเนอะแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับ
แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็ดูแลกัน
วันนี้น้องแววจะมาในบทเพลงอะไรคะลูก

เจริญปุระเห็นบอบบางแบบนี้นะ
แต่เวลาเข้าเพลงแล้วทรงพลังซะเหลือเกิน

กับบทเพลงควักหัวใจ
ฟังบทเพลง
หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ
เจอคำไม่จริง
เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง
ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลย
รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย
รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย
มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง

กนั้นเชื่อกันลำบากไม่อยากเสียใจอีกครั้ง
ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม
ควักหัวใจออกมา เอาออกมาพิสูจน์ เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมา เอาออกมาให้พอ แล้วค่อยคุยกันต่อ ต้องขอเธอดูหน่อย
คราวนั้นมันเจอจนจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง
ความหลังมันยังเป็นบทเรียน

ทางนี้ยอมแพ้ไหมคะ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
ก็แค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ
แล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหม
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ
แล้วคุยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย

ควักหัวใจออกมา
ออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ
หัวใจครับเป็นยังไงครับหนุ่มน้อยฟาริส ก็รู้สึกชอบมาก ก็รู้สึกชอบชอบชอบชอบครับ ร้องเพราะเหมือนทุกครั้งเลยครับผม อันนี้เขาหล่อตลกเนาะ นะพอกันเลย

ออกมาทางสีหน้าแววตา

อย่างเดียว เรื่องร้องเพลงเพราะ

ร้องเพลงถูกจังหวะเสียงเพราะมากเลย
แต่ตอนนี้มันวัดกันที่อารมณ์เพลงแล้วครับ
ว่าหนูจะสื่อสารให้คนดูคนฟัง
เข้าใจในข้อความหนูได้แค่ไหน
เหลือแค่จุดนี้จุดเดียวเองนะ
ครั้งหน้าจะเห็นน้องแววที่สดใสเหมือนเดิมแน่นอนเลย
ใจแววกำลังกำลังแบบพร้อมจะร้อง

ใช่ป่ะ อะ
ใช่ด้วย ใช่ด้วย

เพราะว่าพี่เห็นว่าเต้นก็ก็ออกมาไม่หมด
แทนที่จะแบบอะวาดไปเรื่อยๆก็ ใช่
มันมามันน้อยอะมันมันไม่ได้พุ่งออกมาหมดเลยอะมันน้อยไปหมด
ลองปรับดูแล้วกัน หรือลองไปแงะงัดหาจุด
ที่ทำให้เรากังวลดูว่าเรากังวลจุดไหน

เพลงนี้มันไม่ใช่เพลงเพลงเพลงเศร้าหรืออะไรเนาะ
มันเหมือนแบบว่าเออพูดกับคนที่เขารักอะ

แต่ว่าเราก็ดูว่าถ้าเพลงมันมันสนุกนะลูกนะ

และให้คนในนี้สนุกไปกับลูกได้

นะลูกนะ ครับลูก
น้องแววทำใจดีสู้เสือ
สู้สุดใจในแบบของน้องแวว
ในยกนี้กรรมการจะเทใจให้ใคร
ช่วงหน้ารู้ผลครับ

ทีม
ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบ
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบ
ให้จิ้ม แหกตา
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ
แล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย

ทั้งสองคนในวันนี้คือเขาเลือกเพลงแบบ

ก็เลยบอกว่าเขาอยากได้คำแนะนำจากคณะกรรมการ
ว่าเขาจะร้องเพลงแนวนี้มันจะเหมาะไหม
แล้วนี่ก็คือเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนของเขาครับผม
ก็สู้ต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
รอบที่สามยกที่ห้า
ทีมที่ชนะคือทีม

นะครับ
มาลุ้นกันว่าจะออกมาทีมไหน
แล้วลุ้นต่อไปด้วยว่าคณะกรรมการจะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นหรือไม่
ถ้ามีจากสองคะแนนจะเป็นสี่คะแนน
และทีมนั้นจะชนะไปเลยทันทีนะครับ

ในยกที่ห้านี้นะครับสามหนุ่มสามซ่า

ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนน
ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแบบนี้นะครับ
แต่จริงเด็กทั้งหกคนมีน้ำใจเป็นนักกีฬามาก

เพราะฉะนั้นต้องเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วย
ซ่าเสียงดีมีน้ำใจมาสู้เพื่อบ้านเกิด
อะไรจะเกิดขึ้นในยกหน้าพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมในร้องได้ยกกำลังซ่า มา มา

การเทคะแนนให้น้องฟาริสเป็นเอกฉัน
ทำให้ตอนนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่าพลิกเกมกลับมามีคะแนนนำอีกครั้ง
ยกหน้าเด็กจะมีความสามารถอะไรมาให้พวกเราได้ชมกันอีกใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ О.

พ่อเคยไปมีอ่าเมียเยอะหรือผ่านมาเยอะ
เฮ้ย
เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เรา เฝ้าคอยไขว่คว้า

เฮ้ย อยู่เป็นนี่